เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปติดตามการไล่ล่ามือปืนพระการค่ะ
ที่มีการใช้อาวุธปืน เก้า มม กระหน่ำยิงหนุ่มพนักงานส่งของห้างดัง
ถึงสิบหกนัดซ้อนตายกลางเมืองลบบุรีนะคะ
ระหว่างนี้ตำรวจก็มีการติดตามเบาะแสไล่กล้องวงจรปิดเพื่อตามล่ามือปืนมาดำเนินคดี
พร้อมกับมีการขยายผลเรื่องของปมสังหารโหดในครั้งนี้
เบื้องหลังเป็นยังไงไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
ทะเลาะกับเมียว่ะ หมดแม็กเลยว่ะ
กล้องวงจรปิดค่ำวันที่สิบสี่มีนาคมบันทึกเสียงปืนรัวดังสิบหกนัด
คมกระสุนเก้ามมพุ่งทะยานฉีกร่างนายเอกอัคเดชศรีสะอาด
พนักงานส่งของประจำห้างดังวัย ห้าสิบสอง ปี นอนตายจมกองเลือดคารถกระบะตู้ทึบจอดอยู่กลางถนน
เป็นเหตุฆ่าสยองในตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองลพบุรีตำรวจรุดชันสูตรพลิกศพพบนายเอกโดนยิงในระยะเผาขนสิบสี่แผล
กระสุนเข้าที่สะบักก้นชายโครงและตามลำตัวเป็นแผลเวอะหวะที่พื้นถนนพบปลอกกระสุนตกเกลื่อน
หลักฐานอีกชิ้นที่อยู่ในมือตำรวจคือวงจรปิดก่อนถึงซอยที่เกิดเหตุเห็นรถกระบะตู้ทึบของผู้ตายเปิดไฟเลี้ยวซ้าย
ก่อนจะเลี้ยวเข้าไปในซอยแล้วถูกยิงและมีวงจรปิดอีกมุมที่นายเอกส่งของ
แล้วมีรถมอเตอร์ไซค์ขี่ตามไปติดติดกล้องวงจรปิดบริเวณปากซอยที่เกิดเหตุยังเห็นวินาทีคนร้าย
ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากซอยจุดสังหารทั้งหมดถูกนำมาประมวลไล่ล่ามือปืนพระการ
เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้นางแก้วตาผู้เป็นภรรยาถึงกับช็อกให้ข้อมูลยืนยันสามีไม่เคยมีปัญหากับใคร
ก่อนเกิดเหตุยังโทรมาหารอกินข้าวไม่คิดว่านั่นจะเป็นการพูดคุยครั้งสุดท้าย
เธอรุดดูศพสามีร่ำให้ปริ่มขาดใจ
ไม่ใช่ตำรวจเหรอเป็นใคร ตำรวจ ตำรวจจ้า มีโต๊ะไหมมีโต๊ะมีอะไรไหม น้ำฝั่งรถมีเก้าอี้บ้างไหมพาไป โดนเยอะเลยเหรอ ยังไง
ทำใจดีๆไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวรอแป๊บนึง
พยานหลายปากให้การตรงกันบอกคนร้ายใส่เสื้อลายพลางทหาร
กางเกงขาสั้นขี่มอเตอร์ไซค์สีดำขับหลบหนีไปทางอำเภอวังม่วง
อีกทั้งพยานคนสุดท้ายที่เป็นลูกค้าของผู้ตายให้การย้ำ
บอกก่อนเกิดเหตุไม่มีอะไรผิดปกติผู้ตายมาส่งของ
และพูดคุยโทรศัพท์ประมาณสิบนาทีก่อนขับรถออกไปตาย
คดีนี้พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ลงจี้คดีด้วยตนเองเรียกประชุมนักสืบมือดีออกตามล่า
แนวทางสืบสวนมั่นใจว่าคนร้ายน่าจะขี่รถตามหลังผู้ตาย
ก่อนเริ่มสาดกระสุนขณะรถกำลังวิ่ง
ส่วนการใช้โทรศัพท์ยังไม่พบสิ่งผิดปกติใด
ประวัติคนตายไม่เคยต้องคดียาเสพติดหรือคดีอื่น
เป็นคนรักครอบครัวขยันทำงานไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่
ตำรวจตั้งทงไว้หลายประเด็นเช่นเรื่องหนี้สิน
ความขัดแย้งในการทำงานรวมถึงเรื่องการพนันและยาเสพติด
และยังไม่ตัดทิ้งเรื่องข้อพิพาทบนท้องถนน
ทั้งหมดล้วนนำพาความตายมาได้ทั้งสิ้น
คดีนี้เป็นคดีใหญ่ท้าทายการทำงานตำรวจเมืองลบบุรี
ชาวบ้านรอดูชมหน้าคนร้ายในวันปิดคดี
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน